ช่วงนี้นะครับมาต่อกันที่ความเคลื่อนไหวกีฬาอื่นที่น่าสนใจกันครับ
ข่าวแรกยังคงอยู่ที่แวดวงฟุตบอลไทยนะครับล่าสุดสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
เดินหน้าโครงการก่อสร้างศูนย์ฝึกฟุตบอลแห่งชาติแล้วครับ
ช่วงต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมา
ทางนี้สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเตรียมทำหนังสือถึงการกีฬาแห่งประเทศไทย
เพื่อขอใช้พื้นที่ภายในศูนย์ฝึกกีฬาแห่งชาติมวกเหล็ก
จังหวัดสระบุรีจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบไร่
สำหรับการก่อสร้างศูนย์ฝึกฟุตบอลแห่งชาติ
ด้วยการสนับสนุนงบประมาณจากสาพันธ์ฟุตบอลนานาชาติ
ที่จะประเดิมสนามบอลแรกในวันนี้นะครับ
และตั้งเป้าที่จะคว้าแชมป์หลังจากได้ครั้งสุดท้าย

ที่ผ่านมาได้พยายามฝึกซ้อมอย่างหนักเป็นเวลากว่า หนึ่ง ปีนะครับ
เชื่อว่าจะมีการพัฒนามากขึ้น
ส่วนความเคลื่อนไหวของเจ้าแหลมศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่น
นะครับล่าสุดฟิตซ้อมเต็มที่เตรียมพร้อมชกป้องกันแชมป์โลก
ไฟล์บังคับกับฮวนฟรานซิสโกเอสตราด้านักชกชาวเม็กซิกัน
ที่นครลอสแองเจลิสสหรัฐอเมริกาวันที่ ยี่สิบหก เมษายนตามเวลาท้องถิ่น
ซึ่งตรงกับช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนตามเวลาประเทศไทย
เจ้าแหลมเปิดเผยว่าการฝึกซ้อมเป็นไปตามแผน
น้ำหนักตัวเกินพิกัดอยู่ราวสี่ปอนด์หรือประมาณสองกิโลกรัมนะครับ
ซึ่งไม่ใช่เรื่องยากในการที่จะทำน้ำหนักให้ทันวันชก
ด้านเสียหุยนายสุรชาติพิสิทธิวุฒินันผู้จัดการแชมป์โลกขวัญใจชาวไทย
ขอโทษแฟนมวยนะครับที่ไม่สามารถเปิดเผยภาพการเตรียมความพร้อมของเจ้าแหลมได้
เนื่องจากนัดนี้เป็นไฟล์สำคัญจำเป็นต้องวางแผนอย่างรอบคอบเพื่อการเอาชนะคู่แข่ง
บอกได้เพียงว่าครั้งนี้ฟอร์มการชกของเจ้าแหลมจะแตกต่างจากสามไฟล์ล่าสุดอย่างสิ้นเชิง
ส่วนจะเป็นอย่างไรอยากให้รอติดตามชมกันนะครับ
ศรีสะเกดจะออกเดินทางในวันที่ สิบเจ็ด เมษายนนี้นะครับ
เพื่อไปปรับสภาพร่างกายและเตรียมความพร้อมก่อนขึ้นชก

ทีมชายไทยสามนะครับก็คือดุลวินิตแก้วสายกับกิติดวงจินดาเสื้อสีน้ำเงิน

ประกอบไปด้วยรามานราอูฟี่และอาโบเอลอาเมดมิซาลีไปศูนย์ต่อสองเซต สิบสี่ต่อ

โดยทีมอีรานสองจะเข้าไปชิงชนะเลิศ
รอพบผู้ชนะระหว่างยูเครนหรือคาซัคสถานในเวลา สิบห้านาฬิกาบ่ายวันนี้ครับ